การประชุมคอรมอสัญจรพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
วันนี้ใช้สถานที่ที่บุรีรำเป็นที่ประชุมนะครับ
การประชุมในวันนี้ก็มีการอนุมัติโครงการเร่งด่วน สี่สิบ โครงการ
เพื่อพัฒนาพื้นที่ด้วยวงเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ
นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศสีสันอีกหลายอย่าง
เกิดขึ้นในการประชุมครมสัญจรครั้งนี้ไปติดตามจากรายงานครับ ใครเห็นก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าชื่นมื่นจริงๆ
กับทริปคอรมอสัญจรถิ่นปราสาทสายฟ้ารอบนี้
ก็เพราะเจ้าภาพเขาจัดใหญ่ยิ่งกว่ารัชดาลัยเธียเตอร์
ขนคนมาต้อนรับบิ๊กตู่กว่า สามหมื่น คน
แถมเปิดสนามช้างอารีนา
ให้เดินโบกไม้โบกมือทักทายพี่น้องชาวบุรีรัมย์
จนเสียงสนั่นกึกก้องสนามฟุตบอลเลยทีเดียว
ไม่เพียงขนเอากองทัพประชาชนมาต้อนรับ
เสี่ยเนวินยังสานต่อความฝันบิ๊กตู่ให้เป็นจริงอีกค่ะ
ก็เพราะรู้ว่าชื่นชอบการขี่บิ๊กไบค์มากที่สุด

ให้นายกสวมวิญญาณนักบิด
ควบบิ๊กไบค์ลงสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล
เซอร์กิตเบาๆไปสองรอบ
และหลังประชุมครม.สัญจรที่ให้ความเห็นชอบวาระต่างๆไปแล้ว
คณะของนายกประยุทธ์ยังเดินสายไปพบประชาชนที่บ้านสนวนใน
เยี่ยมชมโฮมสเตย์ชุมชนเขมร
มาถึงก็ขึ้นรถอีแตนกระสวยอวกาศ
คันแรกและคันเดียวในประเทศไทย
เยี่ยมชมทักทายชาวบ้านแบบเป็นกันเองกันเองมากๆ
ตลอดเส้นทางคุณป้าคุณยายก็หยอดคำหวานใส่ตลอดว่า
อยากให้นายกตู่กลับมาอีกรอบ
เพราะรักนายกเหลือเกิน
งานนี้สาวน้อยสาวใหญ่เลยได้หอมแก้มกันฟอดใหญ่
และตามด้วยเชิญชวนเซิ้งเรือมโต๊ด
ซึ่งเป็นการแสดงแบบฉบับชาวคอมเมนเขาแหละค่ะ
เมียนแซกกระไดซกหรือมีความสุขกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับคอรมอสัญจรนอกสถานที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครั้งนี้
ก็เพราะรัฐบาลลุงตู่เขาฝากความรักความห่วงใยให้คนในพื้นที่
ด้วยการอนุมัติ สี่สิบ โครงการเร่งด่วน วงเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
เพื่อนำไปพัฒนาแหล่งน้ำและถนน รวมถึงรองรับสนามกีฬาระดับโลก
เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่
จากใจนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน